แต่ว่าถ้าพูดถึงรังนกแล้วเนี่ยนะคะบ้านเราก็ถือว่าเป็นอีกแหล่งหนึ่ง
ที่ผลิตรังนกที่มีคุณภาพ
ซึ่งเขาก็เน้นการเลี้ยงนกแบบธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ที่สำคัญจุดขายของเขาก็คือวิธีการรับประทานที่แตกต่าง
แต่ถ้าใครชอบเรื่องความสวยความงามก็มีผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากรังนกบริสุทธิ์ด้วย
เอาใจคนชอบความงามกันเลยโดยเฉพาะนะคะ
ไขความสำเร็จนี้กับคุณกมลวันการิพัฒน์ค่ะ
เนื้อรังนกแท้เข้มข้นพร้อมรับประทานผ่านการปรุงสุกและพาเจอร์ไลซ์
ปราศจากน้ำตาลไม่มีรสไม่มีกลิ่นแต่เปลี่ยนไปด้วยคุณประโยชน์ต่อร่างกาย
คัดสรรรังนกของนกแอ่นเกรดพรีเมียมขนาดรังใหญ่เส้นยาว
พร้อมชูจุดขายด้วยวิธีการรับประทานที่ไม่เหมือนเจ้าอื่น
โดยการตักเนื้อรังนกรับประทานวันละหนึ่งช้อนชา
มาเจาะกลุ่มคนรักสุขภาพโดยเฉพาะ
นกตัวนี้เป็นนกที่ มีอยู่ในสามประเทศเท่านั้นในโลกนี้
นะคะหมายถึงว่าประเทศอื่นอาจจะมีบ้างเล็กน้อย
แต่ว่าประเทศที่มีหลักๆนี่คือประเทศไทยประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย
ไกโคโปรตีนที่อยู่ในรังนกเนี่ยเป็นของพิเศษ
มันเป็นโปรตีนพิเศษที่ ช่วยการฟื้นฟูร่างกาย
ของเราเนี่ยเป็นมือหมดนะคะคือเป็นลักษณะของการทำรังนกแบบโบราณ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงทำวอลุ่มไม่ได้
เราก็จะทำเป็นของ niche market พูดง่ายๆนะคะ
แล้วก็ล้างโดยไม่ใช้สารเคมี
ผู้บริหารบริษัทพิธานไลฟ์เล่าว่าเดิมที่บ้านเก็บรังนกขาย
แต่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องกิน
มีโอกาสได้ศึกษางานวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับรังนกอย่างจริงจัง
จึงเริ่มตัดสินใจต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ในบ้าน
สู่ธุรกิจรังนกก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะว่ารังนกเขากินกันมาเป็นพันๆปีแล้วค่ะ

นจีน ว่าสรรพคุณของรังนก นอกจากจะช่วยบำรุงสุขภาพแล้ว ยังดีต่อผิวพรรณค่ะ
ทำให้บริษัทพิธานไลฟ์จำกัดนะคะ ได้เพิ่มลายสินค้า
แตกลายสินค้ากลุ่มสกินแคร์ที่สกัดจากรังนกแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นค่ะ
ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ทั้งเซรั่มไวท์เทนนิ่งรวมไปถึงสบู่ก้อน
ที่ผสมสารสกัดจากรังนกหลากหลายสูตรสู่ผิวพรรณอ่อนเยาว์
โดยสถาบันวิจัยระดับโลกที่ประเทศฝรั่งเศส
ถือเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับกลุ่มลูกค้าอายุระหว่าง ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป
ที่อยากดูแลสุขภาพผิวด้วยการทาแทนการรับประทานค่ะ
เพราะยังไงคุณเนี่ยต้องใช้ ครีมอยู่แล้วทุกวัน
แล้วทำยังไงเราถึงจะเอาประโยชน์ของรังนกอะ
ที่เราบอกว่ามันกินแล้วไปทั้งตัวเนี่ยให้มันไปที่เซลล์ที่หน้าได้
ในช่วงแรกบริษัทพิธานไลฟ์ทำการตลาดให้คนรู้จัก
โดยการพูดปากต่อปากโดยอาศัยการให้ข้อมูลประโยชน์ของรังนก
ในเชิงวิทยาศาสตร์และผลการวิจัยเพื่อให้เกิดความเข้าใจ
ซื้อและบอกต่อรวมถึงกลับมาซื้อซ้ำ
จากนั้นค่อยเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ
ปัจจุบันมีช็อปอยู่ที่สยามภารกรโชดีซี คิงพาวเวอร์
ศูนย์สรรพสินค้าที่จังหวัดเชียงใหม่และภูเก็ต
ในปีนี้ยังเน้นตลาดออนไลน์และทีวีช้อปปิ้งค่ะ
ส่วนตลาดต่างประเทศส่งออกไปที่ประเทศฮ่องกง
ในปีนี้จะบุกประเทศจีนเป็นหลัก
เพราะคนจีนมีความเชื่อถึงสรรพคุณของรังนกอยู่แล้ว

แต่ยังกังวลกลัวการถูกหลอกในเรื่องทำการตลาดกับคู่ค้าที่ประเทศจีน
ปัญหานี้ผู้เชี่ยวชาญมีคำแนะนำค่ะ
การที่เราจะเข้าไปทำตลาดในต่างประเทศเนี่ย
ความเชื่อมั่นมีความสำคัญมากๆนะครับ

เป็นตลาดที่รังนกเนี่ยเขาคุ้นเคยอยู่แล้ว
แต่จะคุ้นเคยในแง่ของเป็นรังนกสำหรับรับประทาน

แล้วก็เป็นเกรดที่เรียกว่าถูกส่งออกจากไทยไป
แต่ไม่ได้มีการใส่นวัตกรรมใดๆเข้าไป

เป็นส่วนที่สำคัญไม่แพ้กับเรื่องของ
ตัวคุณภาพสินค้านะครับ
ที่มีประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่แค่ partner ที่เข้าถึงช่องทางการจำหน่าย
แต่มีประสบการณ์ในเรื่องของการช่วยกันปั้นแบรนด์นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรืออาหารการกินก็แล้วแต่
ในการอาจจะเป็นการตั้งช็อปในพื้นที่ที่จะไปลง
เพราะการตั้งช็อปเนี่ยจะเป็นความสร้างการสร้างความเชื่อมั่นให้ถึงระดับผู้บริโภค บริษัทพิธานไลฟ์วางแผนว่าเมื่อตลาดผลิตภัณฑ์กลุ่มสกินแคร์ทั้งในและต่างประเทศเริ่มลงตัวเมื่อไหร่จะเพิ่มสินค้าอาหารเสริมจากรังนกในกลุ่มผลิตภัณฑ์ความงามให้ครบวงจร กมลวรรณ การีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐ